บรรยากาศภาพรวมการลงทุนประเทศไทยในวันนี้ค่อนข้างที่จะอึมครึมนะครับ
ค่าเงินบาทอ่อนค่าตลาดหุ้นไทยระหว่างวันร่วงลงไปเกือบร้อยจุดด้วยกันครับ
นักวิเคราะห์บอกว่าณขณะนี้อยากให้นักลงทุนติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด
และอย่าหลงเชื่อกระแสข่าวลือสะพัดต่างๆพร้อมทั้งเพิ่มเติมนะครับ
คำแนะนำก็คือว่าให้เลือกลงทุนในหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีครับ
เคลื่อนไหวในแดนลบตลอดทั้งวันครับ
ปิดตลาดวันนี้ยืนอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกจุดหนึ่งแปด จุดครับ
ติดลบไป สามสิบหกจุดศูนย์สาม จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า แสนสามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นมูลค่าการซื้อขายที่สูงสุดเป็นประวัติการ
ถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูตัวเลขย้อนหลังเนี่ย
ที่มีการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันเกินแสนล้านบาท
ก็จะมีอยู่เพียงแค่ประมาณสักสองครั้งนะครับ
คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้า
โดยตลาดภาคบ่ายนะครับ ดัชนีเนี่ยไหลรูดลงไปต่ำสุดเกือบร้อยจุด
ก่อนจะลดช่วงลบได้บ้างครับก็คือ rebound ขึ้นมาเล็กน้อย
ระหว่างวันครับดัชนีทำระดับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้าจุดสองเก้า จุด
ดัชนีต่ำสุดระหว่างวันนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่งสาม จุด
มุมมองของนักวิเคราะห์นะครับนายเจริญเอี่ยมพัฒนธรรม
นักลงทุนตื่นตระหนกกับปัจจัยภายในประเทศทำให้มีแรงเทขายออกมาครับ
ดัชนีหลุดแนวรับสำคัญ แล้วก็หลุดระดับต่ำสุดเดิมที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุด
โดยการที่ตลาดหุ้นไทยปรับลงแรงมีนักลงทุนบางส่วนที่ซื้อหุ้นด้วยบัญชีมาจิ้น
ถูกบังคับขายหรือว่า ฟรอสเซล จึงแนะนำให้ลงทุนด้วยหุ้นปัจจัยพื้นฐานดี
หรือเลือกหุ้นปันผลครับ และอย่าตื่นตระหนกสามารถจะถือลงทุนต่อไปได้
ขณะที่นักวิเคราะห์อีกหนึ่งท่านนะครับนายธีรศักดิ์ธนวรากุล
ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงแรงก็มาจากความสับสนของกระแสข่าวในประเทศ
แม้ว่าดัชนีจะร่วงลงไปกว่า เก้าสิบ จุดในเวลาไม่กี่นาทีหลังเปิดเทรดภาคบ่าย
แต่พอตั้งหลักได้ครับดัชนีก็เห็นการ rebound กลับขึ้นมาลดช่วงลบลง
นะครับ นอกจากนี้นักวิเคราะห์มองว่ามูลค่าการซื้อขายโดยรวมกว่าแสนล้านบาท
ถือว่ามากสุดเป็นประวัติการด้วยดังนั้นนักลงทุนช่วงนี้ครับหากจะลงทุน
ก็ระมัดระวังนะครับ เลือกหุ้นที่ปัจจัยพื้นฐานดี หรือหุ้นที่มีปันผลครับ